หลังจากที่เราบอกไว้ว่า เก้าสิบแปด คดีที่ตอนนี้วัดพระธรรมกายโดนอยู่
เขาก็ตกใจนะคุณผู้ชมก็ตกใจแต่คุณผู้ชมบอกว่า
งวดนี้ เก้าแปด แน่ ไม่ได้ใบ้หวยคุณผู้ชม

ไม่ได้ใบ้หวยแต่เก้าสิบแปดคดีจริง
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาตรการรักษาความปลอดภัย

เราไปติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายนะคะ

เข้าสู่วันสุดท้ายตามหมายค้นจากศาลที่จะเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายแล้วนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการเคลื่อนไหวในด้านของกำลังพลที่จะเข้ามาตรวจค้นภายในวัดแต่อย่างใด
ขณะที่ทางวัดนั้นถูกดำเนินคดีแล้วถึงเก้าสิบแปดคดีครับ
ส่งผลให้วัดนั้นวันนี้ต้องมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ
ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโยผู้ต้องหาตามหมายจับ
จนถึงขณะนี้ยังไม่พบว่ามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของกำลังพล
ในการบุกเข้ามาตรวจค้นแต่อย่างใด
ซึ่งบรรดาศิษยานุสิตของวัดรวมถึงเจ้าหน้าที่เอง
ยังคงมีการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะประตูเจ็ดซึ่งเป็นประตูที่ผมยืนรายงานข่าวนี้
ยังคงถูกตรวจตาโดยพนักงานรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
เช่นเดียวกันกับสื่อมวลชนที่มาติดตามทำข่าวนั้น
ก็ไม่สามารถเข้าไปยังภายในวัดได้ครับ
ทีมข่าวไปสำรวจบริเวณประตูห้าและหกเรียบถนนคลองแอน
เช้าวันนี้เริ่มมีศิษยานุสิตทยอยเดินทางไปที่หอฉันคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงแล้ว
ซึ่งจุดนี้ภายในพื้นที่ประตูห้าเพื่อร่วมกันทำพิธีสวดมนต์
โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวัดคอยสังเกตการ
และตั้งโต๊ะลงทะเบียนเพื่อคัดกรองศิษยานุสิตที่จะเดินทางเข้าไปสวดมนต์ที่หอฉัน
พร้อมตรวจบัตรผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวด
ส่วนประตูหกนั้นมีการตั้งเต็นท์เพื่อรอพระสงฆ์ทำพิธีสวดมนต์ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่บริเวณศาลาประชาคมหน้าอุโบสถวัดพระธรรมกายนั้นพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์ได้ประกอบพิธีสวดมนต์กันแล้วตั้งแต่ช่วงเวลาตีห้าที่ผ่าน
และคงปิดการใช้งานพร้อมมีป้ายมาติดไว้โดยระบุข้อความว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุง
รวมถึงภายในมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของวัดเฝ้าสังเกตการณ์ตลอดเวลา
และภายหลังจากวันนี้รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติประชุมร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ตำรวจภูธรคลองหลวงนานกว่าเจ็ดชั่วโมง
ผลสรุปว่าตำรวจนั้นดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายทั้งสิ้น เก้าสิบแปด คดี
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคดีความผิดเกี่ยวกับการก่อสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต

ขณะที่นายองค์อาจธรรมนิธาโฆษกคณะศิษยานุสิตวัดนั้น
ถูกออกหมายจับถึงสองหมาย
คือคดีนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จากศาลจังหวัดธัญบุรี
และคดียุโยงปลุกปั่นจากสารอาญา
ซึ่งภายหลังจากนายองค์อาจรู้ตัวว่าถูกออกหมายจับนั้น
ออกจากกลุ่มไลน์ประชาสัมพันธ์ของวัดทันที
โดยกลางดึกของวันนี้ตำรวจยังขอเข้าไปภายในวัด
เพื่อควบคุมตัวนายองค์อาจที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ
ก็ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่วัดให้เข้าไปภายในเช่นเดียวกันครับ

ไม่เกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินและคดีบุกรุกป่า
พระธรรมชโยถูกออกหมายจับไปก่อนหน้านี้นะครับ

ภายหลังจากตัวนายองค์อาจที่ถูกออกหมายจับถึงสองหมายแล้ว
จะมีความเคลื่อนไหวหรือท่าทีใดออกมาครับ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ